โชเฟอร์มอบตัวสู้พบคราบโยงขยี้ขยี้กามเด็ก

พาดหัวใหญ่ที่สุดของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอะยังขึ้นไว้เลย
โชเฟอร์รถตู้เข้าพบตำรวจปฏิเสธมอมยาขืนใจเด็กหญิงสิบสาม
คุณผู้ชมอยากดูแล้วใช่ไหมอยากดูตอนที่เขา
ที่เขาใช้คำว่าเขาเข้าไปแสดงความบริสุทธิ์แล้วใช่ไหม
เลยครับ วันนี้ที่ตัด วันนี้ที่ตัดสินใจเข้ามาคือเราตั้งใจมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ครับ หนักใจไหมเราถูกกล่าวหา

ลุงลุงขอคุยสักสองสามนาทีนะ

ยืนยันว่าส่งตามปกตินะคะ ครับ

คุณผู้ชมเขาเป็นคนแวงน้อยขอนแก่น
ก็บ้านเดียวกับญาติของเด็กหญิงผู้เสียหายแหละนะครับ
เป็นคนขับรถตู้สาธารณะนะครับ
ไปพบตำรวจที่กองพิสูจน์หลักฐานภาคสี่
ซึ่งจะได้เอาไปประกอบในสำนวนคดี
นักข่าวถามในเดชถึงคดีดังกล่าว
เจ้าตัวยืนยันในความบริสุทธิ์บอกผมไม่ได้ทำนะครับ
แล้วก็รีบเดินเข้าห้องสอบสวนไปเพื่อไปพบตำรวจ
ในเดชยังนำรถตู้คันเกิดเหตุน่ะ
มามอบให้ชุดพิสูจน์หลักฐานภาคสี่เลย

อยากจะเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ยังไงพี่เก็บเลย
โดยเฉพาะเบาะนั่งที่ผู้เสียหายแจ้งว่า
ถูกล่วงละเมิด ซึ่งมีรายงานว่า
หลังจากเจ้าหน้าที่ใช้น้ำยาตรวจสอบพบว่า
พบว่ามีคราบของเหลวสีแดง
จึงเก็บตัวอย่างจะนำไปพิสูจน์ว่าเป็นอะไร
คุณผู้ชมบอกโอ้โหนี่เห็นไหม
เขาแสดงความบริสุทธิ์อะเขาเอารถมาให้ตรวจเลยคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยรถตู้ไปส่งเด็กที่กรทมเนี่ย
ต้นเดือนตุลาคม หลังจากนั้นก็มาส่งเด็กประมาณปลายเดือนตุลาคม
แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอะ วันนี้เนี่ย

พฤศจิกายนแล้วเนี่ย ผ่านไปประมาณเดือนนิดนะ
เขาถึงมาแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับพอพอเป็นข่าวนะ
เอาไม่เป็นไรก็ว่ากันไปตามหลักฐาน
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ครับผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
และผู้บังคับการตำรวจภูทรขอนแก่น
ไปเยี่ยมอาการของเด็กหญิงอายุสิบสามปีครับ

คุณหมอบอกแบบนี้คุณผู้ชมไม่ดีเลยนะ
คือกายเนี่ยไม่แน่ใจว่าหนักเท่าไหร่
แต่ใจน้องนี่หนักมาก
แพทย์แจ้งว่าเด็กยังมีความผิดปกติ
อาการไม่ดีขึ้นไม่สามารถให้การใดได้

คือยายใช้คำว่าน้องเสียสติ

นะครับก็มีการตรวจวัดขึ้นสมองและตรวจร่างกายอย่างละเอียด
ส่วนการทำคดีเนี่ยนะครับเขาบอกว่าทั้งสพแวงน้อยและ
สนบางกอกใหญ่ได้ประสานการทำงานร่วมกัน โดยสภแวงน้อย
จะรวบรวมหลักฐานและสอบสวนครับ
เนื่องจากผู้เสียหายผู้ต้องสงสัย

อันนี้ดีในหลักการนะดีมากเลยนะ
หากพบความผิดจะส่งเรื่องไปที่สอนอบางกอกใหญ่

เพราะท้องที่ที่เกิดการกระทำความผิดนั้น

ท่านย้ำบอกว่านะตำรวจใหญ่ย้ำนะ

มันละเอียดอ่อนนะ อืม เด็กยังสภาพจิตใจยังให้การไม่ได้นะครับก็เลยในในในชั้นนี้เนี่ยในส่วนของตำรวจเราก็
มันถึงจะดำเนินการตามขั้นตอนได้ โอ้ผมดีใจกับกับ

ที่ตำรวจสพแวงน้อยกับบางกอกใหญ่

แต่ถ้าสมมุติว่าผู้เสียหาย

ลองดูนะว่าว่ามันจะเกิดความยุติธรรม

แล้วเขาบอกว่าอ๋อคุณดอม
ครับ ไอ้เรื่องของคุณเนี่ยมันอยู่ท้องที่นู้น อ๋อ

ก็นั่นแหละคุณตำรวจก็จะบอกว่าเอออันนี้ที่เนี่ยรับแจ้งความไม่ได้

นั่นคือหลักการแต่ตำรวจพี่ตำรวจฟังเอาไว้นะ

ทุกคดีไม่ว่าจะเกิด
ในท้องที่ใดหากผู้เสียหาย
เข้าแจ้งความตำรวจต้องรับแจ้ง

โอ้โห หนึ่งห้าเจ็ดนะ ทำไมเหรอ

ส่วนคดีนี้กำชับให้ทั้งสองโรงพักประสาน

ข่าวนี้ก็ได้หลายอย่างแต่ต้องตามต้องตามข่าวนี้
โดยเฉพาะอาการของเด็กน้อย นะครับ ครับ
เป็นห่วงมากจริงนะ คือกลัวจนจนสติแตก
ใช่คุณย่าเห็นสภาพหลานแล้วย่ารู้เลย
แล้วเนี่ยคือคนที่พ่อไว้ใจไงอุตส่าห์ว่าจ้างให้มา
ทั้งแบบไปรับลูกแล้วก็ไปส่งลูก
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุแบบนี้กับลูก
บาดแผลในจิตใจครั้งนี้มันจะอยู่ไปอีกนานแค่ไหน
สู้กันไปตามหลักฐาน นะครับสู้กันไปตามหลักฐานครับครับ